ส่วนเรื่องนี้นะคะที่ชนบุรีค่ะก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งหึงหวงแฟนสาวนะคะ
แต่วิธีการของเขาเนี่ยแฟนสาวก็คงไม่ได้รู้สึกดี
ไม่ได้อยากจะกลับมาคบหาด้วยนะหึงหวงของเขาเนี่ยถึงขั้น
ผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะพุ่งเข้าไปในบ้านของฝ่ายหญิง
แล้วก็ไปรื้อทำลายข้าวของในบ้านของเขาแล้วก็ไปขู่จะเผาบ้านเขา
นี่คือความหึงห่วงค่ะ พุ่งเข้าไปในบ้านแบบเนี่ยอย่างเงี้ย คือพุ่งเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอ
อย่างที่เห็นภาพอะ นี่ค่ะ แล้วบ้านเละเลย โอ้โห
รื้อค้นข้าวของเขาด้วยบ้านของนางสาวอุไรวันโคตรสมบัติ
อายุสี่สิบสองนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหนองหง
อำเภอพันธองจังหวัดชนบุรี นายเฉลิมเกียรติ
ในบิ๊กอายุสามสิบสี่แฟนนุ่มค่ะ ขับกระบะพุ่งเข้าไปในบ้านเลย ครับ
พุ่งเข้าไปในบ้านไม่พอเอาค้อนไปทุบกระจกไปทุบข้าวของในบ้าน
ดูสิฮะนี่ทีวีฮะ ผู้เสียหายบอกว่าประเมินคร่าวๆ
เอาแบบคร่าวตอนนี้นะเสียหายไปสามแสนกว่าบาทนะ
น่ะสิคะเธออยู่อย่างหวาดระแวงจริงคุณภาคภูมิแล้ว
ตัวผู้ก่อเหตุขู่ด้วยนะว่า เดี๋ยวคราวหน้าจะกลับมาเผาบ้าน

โอ้โหเธอแจ้งตำรวจนะคะเพราะเธอบอกว่าไม่ไหวแล้วอะ

วันนี้ เราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะยอด มากเลย
ยังมีร่องรอยความเสียหายให้เห็นอยู่
กระจกหน้าบ้านก็แตกนะคะ รถที่จอดอยู่ก็ได้รับความเสียหายนะคะ
นี่ค่ะทีมข่าวก็คุยกับคนงานที่บ้านหลังนี้คนงานคนนี้คือเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลับอยู่ที่บ้านเป็นบ้านของคนดูแลบ้านนะคะ
ใกล้ใกล้กับบ้านของเจ้านาย ได้ยินเสียงคนมาทุบทำลาย
ข้าวของในบ้านเสียงดังมาก ก็เลยรีบไปดูเห็นใน ครับ
บิ๊กเดินออกมาจากบ้าน แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี อืม

ตอนที่เกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนห้าสิบนาทีครับผมได้ยิน
เสียงประตูเจ๊มันรังมันรังพวกแล้วผมก็วิ่งออก
มาดูเสียงดังเสียงดังลั่นเลยแล้ว ครั้งเดียวลั่งปึ้งทีเดียวแล้ว
ก็กระจกมันล่วงแล้วก็ผมก็วิ่งออกมาดูครับมาดูแล้ว
ก็เห็นรถส่วนประตู พี่บิ๊กเห็นผมก็เลย เห็นแล้วพอ
เขาจะโหดร้ายอย่างนี้ผมไม่คิด
ส่วนนางสาวอุไรวันผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
ก็เปิดใจเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเธอกับในบิ๊กเนี่ย
คบหากันมาเกือบจะปีนึงแล้ว
บิ๊กอายุห่างกับเธอประมาณสิบปี
บิ๊กอารมณ์ร้อนขี้หึงค่ะ
แล้วก็หึงหวงแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องอะ

นี่ขนาดคบกันยังไม่ถึงปีดีนะคะ
เธอทำธุรกิจค้าส่งเนื้อหมู
ก็ต้องติดต่อพูดคุยกับลูกค้าหลายคนทั้งหญิงทั้งชาย
มาติดต่อธุรกิจกับลูกค้าคนนึง
เป็นผู้ชายเธอยืนยันว่าเป็นแค่ลูกค้าจริง

หาว่าเธอแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นในเชิงชู้สาว
ยืนยันว่าคุยเรื่องงานจริง
กลายเป็นว่าในบิ๊กไปโพสต์เฟซบุ๊ก
ต่อว่าลูกค้าที่เป็นผู้ชาย
กลายเป็นโอ้โหบานปลายถึงเรื่องฟ้องร้องเลยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเธอก็ไปเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้
เพื่อขออีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นลูกค้าของเธอ
ที่เป็นผู้ชายบอกอย่าเอาเรื่องเลยนะ
ในบิ๊กก็ยังโทรศัพท์
ยังส่งข้อความมาต่อว่าเธอต่างนานา

สักพักหนึ่งคนงานโทรศัพท์มาบอก

ขับกระบะของที่บ้านนะคะ

ก็ได้รับความเสียหายอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไปอะค่ะ
แล้วก็เอาค้อนทุบทีวี
ทุบกล่องวงจรปิดประตูกระจกอ่างน้ำหน้าบ้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป

นอกจากตกใจมากแล้วเสียความรู้สึกมากนะคะ

แต่อารมณ์ร้อนเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้อะค่ะ

ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีนิสัยอารมณ์ร้อนอยู่แล้วเหรอ
เขาก็นี่แหละเขาชอบแบบ จินตนาการไปเอง
แล้วก็แบบว่าคิดไปเอง
เราเสียความส่วนตัวไประวังอยู่กับเขา
เราก็คุยกับเขาบอกเขานะว่าเราจะเดินทางไป
เพื่อเคลียร์เรื่องส่วนตัวให้เขา
เขาก็รับรู้นะแต่พอ พอประมาณ
สักสามทุ่มเขาก็เริ่มไลน์ไป
คือนิสัยของเขาก็คือชอบแบบหาเรื่อง
ชอบแบบชวนทะเลาะชวนทะเลาะเขาก็โทรเข้ามา

ให้เขามาดูว่าลูกชายเขาทำยังไง
บอกน้าเขาบอกเขาตั้งแต่ตีห้า
จนสามทุ่มกว่าก็ยังไม่มีใครมา
บอกแต่ว่าไม่มีรถมาทั้งที่อยู่แค่บางประกง
ไม่มีใครมาจนเราคิดว่าเราต้องทำอย่างนี้
ไม่ใช่เราอยากจะแบบประจานหรืออะไรหรอก
เราอยากให้รู้ว่าเราจะจบกับเขา
เดี๋ยวเกิดเราไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็มาอีก

ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่ง
ซึ่งก็เข้าไปอยู่กับเจ้าของบ้านหลังนี้ได้สักพักหนึ่งแล้ว
แต่ฝ่ายหญิงก็ตามใจค่ะอยากได้อะไรก็หาให้
ความคืบหน้าทางคดีตำรวจสพพานทองก็บอกว่า
เคหาสถานในเวลากลางคืนและทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ออกหมายจับแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีค่ะครับ
ไม่รู้จะทำไปทำไมเนี่ย ท่านผู้ชมครับ นะคะ